ติดตามความคืบหน้ากรณีที่เป็นคลิปออกมาเผยแพร่
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนได้ดูแล้วนะครับ
กรณีรุ่นพี่ม๓ทำร้ายรุ่นน้องม๒

แล้วก็ให้รุ่นน้องกราบเท้ากราบตีนเลยที่ลำปางนะครับ

คุณแท็กพระรันยูซึ่งเป็นดารานะ
เขาก็ออกมาออกแอคชั่นเหมือนกัน
เขาก็เขียนในเฟสในโลกโซเชียลของเขาเลย

บอกว่าพี่นักข่าวหรือใครรู้จักเด็กลำปาง
ถูกรุ่นพี่กระทืบรุ่นพี่ทำร้ายบ้าง
ผมขอเบอร์หน่อยเด็กคนนี้เดี๋ยวผมส่งน้องเรียนเอง
วงเล็บฝากพี่นักข่าวและพี่น้องที่รู้จักหน่อย

เกลียดจริงพวกรังแก่คนอ่อนแอไม่มีทางสู้
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเฟส

ในไอจีของคุณแท็กเยอะมาก
แล้วก็บอกใช่เห็นคลิปแล้วโอ้โหสะเทือนใจดี
แล้วก็รักแท็กที่เป็นแบบนี้อยากให้แท็กช่วยเหลือ
เรื่องนี้นะครับก็ทางญาติของเด็กนักเรียนชั้นม๒
ก็คือน้าของเด็กวัยสิบสี่ที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปแรก
ก็เปิดเผยออกมานะครับว่าช่วงแรกที่เกิดเหตุยอมรับว่าโกรธมาก
แต่อีกใจหนึ่งก็สงสารผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุ
เพราะคงไม่มีใครอยากจะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน

แต่พอเห็นคลิปหลุดออกมาเพิ่ม
จึงเชื่อว่าโอ้มันคงเป็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของเด็กเองนั่นแหละ
ส่วนหลานชายวัยสิบสี่ปีของเธอนั้นนะครับ
เรียนต่อที่โรงเรียนเดิมหรือไม่นั้น
ก็คงต้องให้หลานเป็นคนตัดสินใจเอง
ส่วนเรื่องคดีความก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจ

แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่ค่อยมาฟังว่าน้าสาวของเด็กชายคนนี้
จะพูดถึงคุณแท็กพระรันยูว่าอย่างไรนะครับ
ฟังเสียงน้าของเด็กชายวัยสิบสี่ปีหน่อยครับ
แล้วก็ดูว่าน้องเขายังไอ้นี่อยู่หรือเปล่ายัง
ยังมีความสุขที่จะเรียนอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่า
หรือว่าอึดอัดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องดูที่สภาพจิตใจของเด็กด้วย

นี่แหละครับแล้วก็สำหรับกรณีที่แท็กพระรันยู
ว่าจะช่วยเหลือหลานในด้านเรื่องของการเรียนนั้นนะครับ
ได้โทรศัพท์มาสอบถาม
แล้วก็ยินดีให้การช่วยเหลือด้านการเรียนของหลานแล้ว
ซึ่งตัวน้าเองและครอบครัวก็ตอบรับ
ในการที่คุณแท็กต้องการจะช่วยเหลือดังกล่าว
แต่ว่าก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดต่างมากมายเลยนะครับ
ตอนนี้หลายคนถามว่าแล้วรุ่นพี่มสามที่ไปรุมทำร้ายรุ่นน้องม
และออกมาเป็นคลิปหลายเคสเป็นยังไงบ้าง

ผู้บริหารโรงเรียนได้ประชุมกับตัวแทน
ฐานมณฑนฐานบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี
เจ้าหน้าที่จิตวิทยาแล้วก็ตัวแทนสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสองลำปางนะครับ
หลังพูดคุยกันผู้มนวยการโรงเรียนบอกว่า
เรียกนักเรียนทั้งหมดมาสอบถาม
แล้วก็ทราบว่านักเรียนชั้นมสามทั้งหมด สิบสอง คน
เรียนอยู่ห้องเดียวกันก็เกาะกลุ่มกันตลอดแล้วครับ
หากใครไม่ทำตามเพื่อนก็จะถูกต่อว่า
แล้วก็ถูกตัดออกจากกลุ่มไงนะฮะ

หลังเหตุการณ์รุมชกต่อยน้องเนี่ย
ทั้งสิบสองคนที่เป็นรุ่นพี่ก็ยังคงมาเรียนตามปกติ

ญาติเด็กผู้เสียหายเข้าแจ้งความต่อตำรวจ

จะทำหนังสือไปยังมณฑนฐานบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี
ขอความร่วมมือที่จะส่งเด็กทั้งสิบสองคน
เข้าไปฝึกที่ค่ายทหารปรับพฤติกรรม
หลังจากนั้นไปไหนให้กลับมาเรียนต่อได้
แต่ก็แล้วแต่ทางผู้ปกครองของเด็กทั้งสิบสองคน
ให้เด็กเรียนต่อที่นี่หรือจะให้ไปเรียนต่อที่อื่น

ซึ่งเป็นรุ่นพี่มสามกลับมาเรียนได้
เพราะจะปรับพฤติกรรมเขาในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ให้เขาสามารถอยู่กับรุ่นพี่รุ่นเดียวกันและรุ่นน้องได้